ข้างหลังนี่ใช่ไหม ไอ้เสาล้มลุกสีส้มๆเนี่ย อืม ค่ะ
เคยสงสัยเหมือนกันเราเคยเห็นไอ้เสาล้มลุกมันถูกทับไป
รถอะไรนะไปทับพวกนี้ เจอแล้วคันหนึ่ง อ่า
เจอแล้วคันหนึ่งที่เหยียบไอ้เสาล้มลุกเนี่ยคุณผู้ชมแล้วคันใหญ่ซะด้วย
รถเมย์ครับสายแปดเก้าคุณผู้ชมขับแทรกแทรกมาแบบนี้เลย
เหมือนพยายามจะไปเบียดอะอ่า
เบียดแล้วก็เสียบเข้าทางเบี่ยงครับ
จริงเขาก็แบ่งเลนเอาไว้ไงว่ามันไม่ใช่จุดที่มันจะเบียดเข้ามาแบบนี้ ใช่
รู้ไหมทำไมเขาติดไอ้เสาล้มลุก

ไม่อยู่ ไม่เห็นไม่เห็นซะก็แล้วติดเสาล้มลุกกล่าวว่าเอาละ

แต่แสดงว่าเสาลมลุกก็เอาไม่อยู่แล้ว ล่ะเจอ คันนี้เออ ไม่อยู่ แล้วล่ะ
ตรงนี้คือถนนราชพฤกษ์ครับคุณผู้ชม

เป็นช่วงเชิงทางขึ้นสะพานข้ามคลองบางระมาด

ประมาณสักหกโมงครึ่ง
ช่วงเวลาเร่งด่วนคนเพิ่งเลิกงานกันคุณผู้ชม

บอกว่ารถเมย์สายอะไรวะ
แต่ว่าเห็นข้างหลังคุณผู้ชมก็น่าจะได้คำตอบว่าสายอะไร

ชื่อว่านายวานิชสังทองอายุยี่สิบหกปี

เขายอมรับว่าเออพี่ผมมาขับทับ

ตอนนั้นเนี่ยขับรถอยู่ในช่องคู่ขนาน

คือต้องจอดส่งผู้โดยสารที่ฝั่งซ้ายก่อน

เนื่องจากว่ามีผู้โดยสารจะลง
ทำให้ไม่สามารถไปต่อแถวเพื่อเข้าทางเบี่ยงได้

ผมก็ขอโทษนะขอโทษคนที่ใช้เส้นทางนี้

แต่ก็อยากอธิบายให้เข้าใจนิดนึง

บางทีเนี่ย
ผมก็จะมาเบียดเบียดออกขวา

ทับกลัวยางไปหน่อยนึง เพื่อว่าเราไม่มีทางที่จะออกขวา
แต่ผู้โดยสารเขาลงช่วงซ้าย แต่เราไม่ได้ไปลัดคิวหรือ อะไรทั้งสิ้น
เวลาทำผิดก็ถ่ายรูปลงโซเชียลกันก็ขอพยายามมีนิสัยการโบกรถหน่อย
แล้วก็ ฝากไว้ด้วยว่าคือรถเมย์เขาก็ต้องทำตามหน้าที่เอ๊ะอะ
รถเมย์โดนหักหมดนะครับแต่ผู้โดยสารเขาไม่เข้าใจก็ช่วยนิดนึง
ทำไมไม่จอด อะ ทำไม ไม่จอดได้อย่างนั้นอย่างนี้ด่าบางทีก็ถ่ายโครงถ่ายคลิปนั่นแหละครับ
คุณผู้ชม อันนี้เราก็พูดกันแบบกลางๆ กลางๆนะฮะแต่ว่าอย่าไปทำครับผิดกฎหมายฮะอืมครับ
แล้วก็คนเป็นผู้โดยสารอย่าเล่นมือถือเพลิน